คู่นี้ก็น่ารักไม่แพ้กันคุณผู้ชมค่ะพี่แบรี่กับน้องยายานั่นเอง
ช่วงนี้ได้เห็นความฟินความหวานผ่านโซเชียลกันบ่อยนะฮะ
ช่วงนี้เขามีโอกาสได้ไปออกทริปด้วยกันนะคะหลายคนคงได้เห็นกันแล้วนะคะ
ไปท่องเที่ยวกันไปท่องเที่ยวก็ลงรูปหน่อยให้แฟนหายคิดถึงนะฮะ
นี่ฟิลตั้งแคมป์เขากำลังมาช่วงนี้นะเข้าป่าเข้าดงกันไป
จะกินในโรงแรมดีก็ได้นะไม่เอาไม่ได้ฟิลต้องแบบสายธรรมชาติ
เก้าอี้สนามแบบตะมุตะมิมาอย่างนี้ก็มานะคุณดูสิ

และเสื้อผ้าหน้าผมของทั้งสองคน
หลายคนบอกอุ๊ยเป็นดาราซุปตาขนาดนี้เขาต้องใส่แบรนเนมหรือเปล่า

ถ่ายรูปหน้าใกล้ชิดกันนิดหน่อย
มันดูดีบรรยากาศแบบว่ามันพายแบบโลกสดใสมากเลย
โดยเฉพาะพี่แบร์หรือว่าพี่ณเดชน์เนี่ยเข้ามาในชุดเสื้อลายสก๊อตสีแดงดำนะคะ
กางเกงยีนขาสั้นในลุคนี้ลุคนี้คุณค่ะ
ส่วนน้องย่าเนี่ยก็มาในชุดเสื้อกล้ามสบายกระโปรงยาวพริ้ว
ดูแล้วก็เพลินตาแหมนี่คิดว่าอยู่ต่างประเทศนะอยู่เมืองไทยนะคะ
เที่ยวไทยเนี่ยสบายเลยและยิ่งช็อตที่ทั้งสองเนี่ยเอาดอกไม้มาทัดหูด้วยกันคุณ
เดี๋ยวจะให้ดูภาพไอ้ย่าเป็นไงเข้ากันน่ะนะคะ
แล้วก็ที่ชิลเอามากเลยน่าจะเป็นตอนที่พี่แบรี่เนี่ยเขาถอดเสื้อ
นั่งสมาธิริมสระว่ายน้ำไปเลยจ้าสงบจิตสงบใจแต่คนกดไลค์แบบเราเนี่ยใจสั่นแล้วแม่
อกจากนี้ยังขอโชว์อีกหนึ่งสเต็ปโชว์กินขนม
กินขนมแล้วไงโยนขึ้นฟ้าไปเลยงับโชว์เป็นไง
ได้กินไหมนั่นน่ะ แม่นไหมก็ไปลุ้นกันเองนะคะ
แต่บอกเลยว่าคลิปนี้น้องย่าเป็นคนถ่ายให้พี่ณเดชน์นะจ๊

โอ้ยกินดีโลกไม่จำ

คือน้องแบบน่ารักมากอะ
คือเอาพูดตรงคุยกับหวานใจเนาะ